กลับมาที่รายการในการถ่ายทอดของไทยรัฐนะครับ

ถือว่ามีช็อตเด็ดมวยน็อกที่น่าติดตาม

โดยคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีติดตามดูครับ เอาละครับสุดยอดฉัตรน็อกมวยไทยรัฐดูหมัดซ้าย ของเจ้าเสือใหญ่ดูหุ่นพี่แกยังกับเฮอร์คิวลิสครับ วิทยาเล็กโดนเข้าไปแม่แทบจะคลาเลยนะครับเสียการทรงตัวและหัวใจดูหมัดซ้ายโอ้โหงามๆเลยครับ เสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์คุณผู้ชมดูนะครับว่า
หมัดเนี่ยออกพร้อมกันนะครับแต่ว่าของเสือใหญ่ถึงก่อนแล้วก็นอนหงายผึ่งเลย
ดูศอกของอนุวัฒน์นี่ครับ ตั้งขึ้นมาแล้วก็แทกลงไป
ล็อกแข้งได้เห็นช่องแล้วนะครับ
สั้นได้ใจความเลยดอกนี้ โอ้โห หลับไปเลย
แล้วดูลีลาการสั่นวงของเพชรสำเร็จ
นี่ครับเตะเจาะล่างก่อนพอเสียหลัก
โละแม่กะเอาตายเลยนะครับดอกนี้เชอรี่โดนเข้าไป
แล้วมาดูสุดยอดช็อตน็อกแห่งปีเร็วที่สุดและก็สวยที่สุด
มุมแดงยอดภูหลวงเคยแพ้คะแนนโพดำมาที่ราชดำเนิน
วันนั้นไปปลายหมดแรงไปหน่อยส่วนเที่ยวนี้มาเต็มที่เต็มถัง
มีทีเด็ดมาฝากแฟนๆบอกได้คำเดียวว่าอย่ากระพริบตาดีครับ
โอ้โหหัวแข้งขวาเข้าก้านคอหลับไปเลยครับ
ขึ้นเชือกทุบหน้าอกสะใจแม่พูดไม่ทันขาดคำว่าอย่ากระพริบตา
เรียบร้อยครับนี่ครับหัวแข้งขวาแล้วจังหวะที่โพดำนะครับ
พยายามเอามือมาบล็อกแข้งเอาไว้แต่เช็คระยะผิด
เลยขึ้นก้านคอเรียบร้อยไปเลยนะครับ
เพียง สามสิบสาม วินาทีเทียบเท่าสถิติของไอ้หนุ่มชีวัต
วังจันน้อยที่เคยทำไว้กับนำพลวันนั้นใช้หมัด
จนได้รับฉายาว่าเป็นไอ้หมัด สามสิบสาม วินาที
แต่วันนี้เป็นแข้งขวาครับ หวดเข้าเต็มก้านคอโอ้โห
ขี้โค้งขี้ไครไปหมดล้างแค้นได้แบบทบต้นทบดอก

ทั้งหมดก็คือช็อตเด็ดมวยน็อกของศึกยอดมวยไทยรัฐครับ